ช่วงนี้เราไปพูดคุยกันกับครอบครัวบัวหลวง
วันนี้ให้ทั้งสองท่านมาแนะนำกันนะคะในเรื่องของการลงทุน

คุณธนรัฐอิสระกุลผู้จัดการสายงานวิจัย
และคุณสินทนันบุญยอดผู้อำนวยการอาวุโส

สวัสดีครับคุณมิ้นแล้วก็สวัสดีครับพี่เอ

ประเด็นสัปดาห์นี้ก็น่าติดตามเหมือนกันนะ มีหลายเรื่องมาก

วันศุกร์ที่แล้วนี่โอ้โหวอลุ่มตลาดนี้อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน กว่าล้าน
ตลาดปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหก จุด
แต่นักลงทุนภายในต่างประเทศสถาบันดูแล้วไม่ค่อยทำอะไรกันเท่าไหร่
นะครับน่าจะใกล้สิ้นปีแล้วนะครับ

ตลาดหุ้นอยู่พันห้าร้อยยี่สิบกว่าดีไหมพี่
ก็ถือว่าตลาดในวันศุกร์ปิดเนี่ยก็ใกล้เคียงกับจุดสูงสุดในรอบสัปดาห์
นะครับแล้วก็หุ้นที่เด่นขึ้นมาเลยก็คือหุ้นในกลุ่มของพลังงานนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นปตท หุ้นพสผเนี่ย
มีการทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบปีเลยครับ
ก็กลุ่มพลังงานน่าจะช่วยหนุนใช่ไหม
ขานรับกับมาตรการที่โอเป็กกับนอนโอเป็ก

แล้วก็ไปเป็นตามที่ตลาดคาดก็คือระดับ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาร์เรลต่อวัน
จริงเนี่ยเมื่อวันจันทร์เนี่ยตลาดหุ้นบ้านเราหยุด
แต่ตลาดหุ้นราคาน้ำมันต่างประเทศเนี่ย ดีขึ้นนะ ดีขึ้นนะ
จากห้าสิบกว่าขึ้นไปห้าสิบเจ็ดแต่วันนี้ก็กลับลงมาอยู่ที่ห้าสิบห้า
ก็ดูแล้วน่าจะดีใช่ไหมพี่นะ

อย่างนี้ส่งผลให้ทางนักวิเคราะห์เรามองว่า
ปีหน้าเนี่ยราคาน้ำมันควรจะอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่
อย่างนี้ราคาน้ำมันตอนนี้มีแต่ข่าวดีเข้ามาสนับสนุนนะฮะ
ก็ทำให้ราคาน้ำมันนะครับในปีหน้าเนี่ยเรามองว่าจะมีการเทรดอยู่ในระดับกรอบบน
นะครับกรอบบนที่มองประมาณแถวสักประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ เหรียญต่อบาร์เรล

เพราะฉะนั้นหุ้นกลุ่มน้ำมันต้องมาแน่นอน
ใช่ครับเป็นตัวที่ดึงตลาดขึ้นมาด้วย
ตัวไหนบ้างที่ทำราคาดีบ้าง
ตัวนี้ที่แบบเป็นลักษณะครบวงจรเลยว่าจะเป็นน้ำมันนะครับว่าจะเป็นโรงกัน
กลุ่มปตทเนี่ย พี ที ที เนี่ยค่อนข้างเยอะ
เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะหลีกตลาดในปีหน้าใช่ไหมพี่

ตอนนี้ต่างประเทศตอนนี้โอ้โหดาวโจรนี่

อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก จุด

บอกว่าตั้งแต่เปิดตลาดหุ้นดาวโจรมาเนี่ย

นี่คือสูงสุดของเขานะ และดูท่าทางที่จะหยุดไม่อยู่นะ ดูจากกราฟแล้วนะครับ ตลาดดาวโจนส์ดูดีไหมพี่ ครับ โอ้โหดูดีมากครับ ก็น่าน่าจะมาจากเรื่องนโยบายของคุณทรัมป์
ที่มีการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศ

แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่น่าจับตาดูเหมือนกัน

อเมริกาใช่ไหมแล้วก็สหภาพยุโรปนะครับหลัก

ตอนนี้คุณทรัมป์รู้สึกมีปัญหากับประเทศจีน

ว่าถ้าเกิดคุณจะทำธุรกิจกับประเทศจีนเนี่ย
อันดับแรกเลยเขาต้องยอมรับนโยบายจีนเดียว
จีนเดียว จีนเดียวก็คือมีประเทศเดียว
จะไม่มีไต้หวันฮ่องกงปักกิ่งอะไรยังไม่มีนะ

แต่คุณทรัมป์เนี่ยเนื่องจากมองว่า
ประเทศจีนเนี่ยเวลาส่งของไปขายที่อเมริกาเนี่ย

แต่ถ้าเกิดอเมริกาเอาของมาขายที่จีนเนี่ย เก็บภาษี

ซึ่งก็เลยมีการพูดคุยกันนิดนึง

ทางประธานาธิบดีไต้หวันโทรไปดูคุณทรัมป์
ทำให้จีนปักกิ่งซึ่งเป็นจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ย

เริ่มมีอาการขัดข้องนิดนึงนะครับ
นโยบายของคุณทรัมป์นี่ค่อนข้างเอื้อไปทาง

ในการเกี่ยวกับน้ำมัน

ก็น่าจับตาดูว่าความน่าจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ

วานนะครับฝั่งจีนนี่

ทางจีนก็เลยปรับตัวลงค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะครับ
ขณะที่ประเทศอื่นกำลังดีอยู่เลย
พี่เอกมองวิวยังไงบ้างตอนนี้บ้านเรามีอะไรดีบ้าง
ตลาดบ้านเราก็ถือว่าปรับตัวได้อันดับต้นเลย
เมื่อเทียบกับตลาดในภูมิภาคเอเชียนะครับ

เมื่อกี้เราพูดถึงในเรื่องตัวกลุ่มน้ำมันนะครับหุ้นน้ำมันกำลังมีการปรับตัวขึ้นนะครับ
นอกเหนือจากหุ้นน้ำมันแล้วเนี่ยนะครับเราก็มามองในส่วนของหุ้นกลุ่มแบงค์นะครับ
เราคิดว่าราคาหุ้นกลุ่มแบงค์ที่มันลงมาลึกเนี่ยมองเป็นโอกาสในการเข้าซื้อนะครับ
เนี่ยนะครับมันน่าจะคลี่คลายลงไป แล้วก็กลับสู่โหมดปกตินะครับในช่วงไตรมาสหนึ่งของปีหน้า
ก็ได้ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมีการฟื้นตัวกลับ
อย่างหุ้นกลุ่มแบงค์นี่วันศุกร์นี่บวกไปเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ
ทั้งกลุ่มนะ ใช่ครับ นะครับเพราะก่อนหน้านี้กลุ่มแบงก์นี่โดนกดราคาต่ำๆมาตลอด ถูกต้อง
และกลุ่มแบงค์คนที่จะซื้อต้องเป็นฐานใหญ่ทั้งนั้นเลย

จะมาพลังงานอีกนะครับ
ในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีหุ้นกลุ่มขนาดใหญ่หลายๆกลุ่มเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นนะครับ
นะครับก็ถือว่ามีการขยับขึ้นมาหลังจากหุ้นเนี่ยถูกขายลงมาแรงมากเลย

กลุ่มแบงค์นี่ก็น่าจะกลับมาเพราะถูก

กลุ่มพลังงานก็ดูดีประกอบกับราคาน้ำมัน ใช่ครับ
นะครับสามกลุ่มนี้เป็นกลุ่มหลักเลยใช่ไหมพี่

ถ้าเกิดมีการปรับตัวขึ้นสอดคล้องกันเนี่ยนะครับ
ก็น่าจะดันดัชนีตลาดให้มีการปรับตัวขึ้นได้ในช่วงสิ้นปีครับ

ต้องมองกลยุทธ์ปีหน้าแล้ว
จริงเนี่ยอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจนะ
ก็คือทางภาครัฐได้มีการโอนเงินไปแล้วนะสำหรับผู้มีรายได้น้อยนะนะครับก็รับเงินเข้ากระเป๋าแล้วใครยังไม่ได้ก็
มาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายภาครัฐ ก็จะส่งผลต่อภาพเศรษฐกิจโดยรวมนะครับให้มีการฟื้นตัวขึ้น

การเขาเรียกว่าขายหุ้นออกมาในหุ้นที่เราดูแลอยู่

เพราะฉะนั้นในแง่ของเศรษฐกิจโดยรวมถ้าของเรามีการฟื้นตัวนะครับ
แล้วก็การเมืองมีเสถียรภาพนะครับแล้วก็แน่ทำให้ในแง่ของเม็ดเงินต่างชาติเนี่ย
กลับเข้ามาได้ในช่วงปีหน้า ใช่ ในช่วงปีหน้า

ไปทำการบ้านเพิ่มนิดนึงสามารถเก็งกำไรได้นะครับครบถ้วนไหมครับพี่เอ

ส่งคืนให้คุณมิ้นที่ห้องส่งครับ ค่ะ
ขอบคุณคุณธนรัฐแล้วก็คุณสินทนันด้วยนะคะ

ใครที่จำไม่ได้เดี๋ยวดูย้อนหลังกันได้นะคะ
รับรองว่าไม่พลาดทุกเรื่องการลงทุนอย่างแน่นอนค่ะ